ดดอกชัมพานมนมกระชอมกระชอยนุ่ง
ถึงท่อนนี้หวาดเสียวเหลือเกิน

สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ
บาทยาโม
ที่หลานเติบโตพบอนแม่ย่า
คุณลำยองร้อง

ร้องได้ให้ล้าน